เรื่องแรกจะพาไปติดตามเรื่องราวของการทำนา
ต่อไปนี้หนุ่มนาข้าวกับสาวนาเกลือจะได้อยู่ในนาเดียวกัน

คือผมจะพาไปดูการปลูกข้าว
ค่ะ เฮ้ย ข้าวในทะเลเนี่ยนะ ในทะเล เฮ้ยมันมีเหรอ
มีครับคุณผู้ชมครับดูตามภาพเลยครับ

ผมพาคุณผู้ชมไปที่หมู่แปดตำบลลำปำอำเภอเมืองจังหวัดพัทธลุง
ค่ะโอ้โหที่นี่นะครับส่วนใหญ่บ้านเรือนที่ติดริมทะเล
เขามีการทำนาในทะเลสาบ
เรื่องจริงภาพจริงไม่ได้โม้ไม่ได้ทำเอฟเฟคแต่ประการใด
นี่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ชาวบ้านเขาสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบรุษแล้วนะครับ

เพื่อให้มีข้าวนี่แหละเป็นผลผลิตในการมาเลี้ยงครอบครัวนั่นเอง
คุณป้าหนูคลายหยูทองอายุหกสิบหกปีครับ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาเล่าให้เราฟังว่า
เธอเองนั้นใช้พื้นที่ประมาณสักสี่ไร่ในการทำนาที่ทะเลสาบแห่งนี้
แล้วก็ทำมานานกว่าสี่สิบปีแล้วด้วย
ไม่ได้เพิ่งมาทำตอนนี้นะ ทำมานานแล้ว
เขาทำกันมานานแล้วครับที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ย
แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีอีกหลายครัวเรือนครับ
ที่ปลูกข้าวในลักษณะเช่นนี้นับนับดูแล้ว
ในพื้นที่นี้นะเขาปลูกข้าวในทะเลสาบ
มีมากถึงแปดร้อยไร่ครับ

ชาวบ้านเขามักจะปลูกในช่วงกลางเดือนมิถุนายน
เริ่มทำกันและจะเก็บเกี่ยวในช่วงปลายเดือนกันยายน
ก็ใช้เวลาสักประมาณสามเดือน
คือจริงก็เป็นฤดูธรรมนาทั่วไปนะคะ
คุณป้าก็ยังบอกอีกว่าเหตุผลที่ปลูกกันในช่วงนี้
เพราะว่าน้ำทะเลจะเป็นน้ำกร่อย
ซึ่งเหมาะกับพันธุ์ข้าวที่ปลูกแล้วก็ระดับน้ำทะเลที่กำลังเหมาะสมนั่นเอง
คือข้าวที่นี่นะครับก็ต้องเป็นพันธุ์เฉพาะของมัน
เพราะว่า ลำต้นของมันจะแข็งแรง ลากลึกสามารถต้านทานกับสภาพแรงลม

ใช่เพราะว่าไปปลูกในทะเลคุณว่าจะเจอกับอะไรอะ

น้ำขึ้นน้ำลง แล้วไหนจะกระแสลมอีก ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาจึงนิยมใช้พันธุ์ข้าวกอขอ

นี่แหละครับแล้วก็ใช้พันธุ์ข้าวหอมราชินี
นี้เท่านั้นที่จะมาใช้กันนะครับซึ่งบางครั้งก็อาจจะได้ผลพลอยได้เป็นอย่างอื่นด้วย
ตัวเล็กที่เขามาอนุบาลปลาอยู่แถวนี้

นี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตชุมชน
ของชาวจังหวัดพัทธลุงในบางพื้นที่ในบางส่วนที่เขาทำกันแบบนี้
ใช่จริงเขาก็ทำกันมานานแล้วอย่างที่บอกนะคุณผู้ชมว่าไม่ได้เพิ่งมี
แต่ว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะไม่รู้ว่ามันมีการทำนาบนทะเล ใช่ไหม

เพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่น้ำกร่อยพอดีน้ำก็จะไม่เค็มจัดเกินไป
แล้วก็จะต้องมีพันธุ์ข้าวที่สามารถปลูกได้ในพื้นที่แบบนี้ที่มันทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศได้

ดูกันเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนไม่รู้
เขาเรียกได้ว่าเป็นแบบประสบการณ์การเรียนรู้ใหม่นะ

ไม่ต้องร้องเพลงจีบกันไกลแล้ว
มาร้องจีบกันใกล้แบบนี้เลยสบายจะตายพบรักกันไปนะคะ